ช่วงปีใหม่แต่วันนี้ย้ำนะวันสุดท้ายของวันหยุดแล้วนะ
โอ้โหเวลาแห่งความสุขผ่านไปไวมาก
บางคนเนี่ยไปทำงานแล้วด้วยซ้ำแต่บางคนยังไม่ไปทำงาน

หน้าจอวันนี้ว่าคุณผู้ชมไปทำงานแล้วหรือยัง
แล้วใครกำลังเดินทางก็ไลน์มาบอกกันด้วยรีบความสดชื่นกันหน่อย
หรือว่าถ้าใครดูข่าวกับเราก็พูดคุยกันได้
ในประเด็นข่าวที่เราอยากจะชวนคุยเพราะวันนี้มีเรื่องดี

ถ้าพูดถึงเรื่องเตือนภัยแล้วก็ปีที่แล้วเราก็พูดหลายเรื่องหลายราวอยู่นะ
มันมีมากมายหลายคอนเทนต์
เทนต์ของเหล่าบรรดามิจฉาชีพนั่นแหละ
ที่จะเอามาหลอกเอางงเอาเงิน
แต่มันมีอยู่คอนเทนต์หนึ่งมีอยู่เรื่องหนึ่ง
โอ้โหไม่น่าเชื่อมิจฉาชีพประเภทนี้

แกล้งรถล้มหน้าบ้านหวังเอาเงิน
เป็นยังไงติดตามกันเลยครับ

อยู่รถมอเตอร์ไซคันนี้ผ่านมาหน้าบ้านแล้วล้ม
ล้มลงอย่างเดียวไม่พอคนขี่มอเตอร์ไซค์นี่ทำท่า

แล้วเหมือนกับว่าถ้าดูจากพฤติกรรมเขา
เขาโยนสิ่งของต่างฟันปลอม
มีฟันปลอมด้วยแล้วก็มีแว่นตา
ที่แตกกระจายรวมไปถึงกระเป๋าเสื้อโยนแบบให้มันละเกะละกะกระจัดกระจายแถวนั้น
เหมือนรถล้มจริงเลยนะ ถูกฮะแล้วก็โวยวายอ้างกับเจ้าของบ้าน

บอกว่าหมาคุณหมาคุณวิ่งตัดหน้า

ไซค์ล้ม มันไม่จริงเพราะว่าเจ้าของบ้านเขาก็ไม่ได้เชื่อ แล้วจริงไหม
แล้วก็ไปดูกล้องวงจรปิดก็เลยเห็นพฤติกรรมแบบนี้ก็เลยเอามาโพสต์ลงในโซเชียล
เพื่อฝากเตือนกันสถานที่เกิดเหตุบอกหน่อยแล้วกันว่าแถวนี้
อยู่ในพื้นที่บ้านดอนสาลีอำเภอบ้านแพรจังหวัดราชบุรีครับ ค่ะ
มิจฉาชีพนะพี่ดาวคุณชนะมันมาหลากหลายรูปแบบจริงนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องราวของการซื้อของออนไลน์
บางคนโชคร้ายก็อาจจะเจอมิจฉาชีพก็ได้
แต่บางคนนะไม่ได้เจอมิจฉาชีพหรอกแต่สินค้าที่ได้มา

ไม่ตรงปกเหรอไม่ตรงปกค่ะพี่ดาวค่ะ
เพราะว่าสาวคนนี้เธอสั่งดรายเป่าผมมาแต่พอเปิดใช้งานแล้วก็เป็นสภาพนี้ค่ะ
ไดเป่าผมหรือเครื่องยนต์ไอพ่นคะ นั่นน่ะสิ
โอ้โหดูเปิดเครื่องมาปุ๊บแดงวาบเลยค่ะ
โอ้โห ร้อน แรงอย่างกับไฟนรก เฮ้ย แบบนี้
เดี๋ยวคุณเคยไปเหรอเคยไปเหรอคะ
เคยเห็นในหนัง แบบนี้เขาไม่เรียกว่าไดร์เป่าผมแล้ว อ๋อ

คือเปิดทีนี่คงจะเกรียมไปทั้งหัว
อันตรายจริงนะคะคุณผู้ชมไม่รู้ว่าสินค้าเนี่ยได้รับมาตรฐานมอกหรือเปล่า
แต่ว่าต้องบอกอย่างนี้ว่าคนเนี่ยนิยมซื้อของออนไลน์กันเยอะ
แล้วบางทีราคามันถูกไงมันอยากได้ไงโดนใจ
ยิ่งแบบมีโปรโมชั่นแบบนี้อาจจะร้อยเก้าสิบเก้าบาท เออหรือหนึ่งแถมหนึ่งอะไรอย่างนี้ไง
นะคะสุดท้ายซื้อมาแล้วเจอของแบบนี้มันก็ถือว่าไม่คุ้มกันนะคะ
ดีที่เธอลองเปิดดูก่อนถ้าหากว่าไดไปแล้วเกิดไฟลามมาทำไงอู้ไม่อยากจะนึกภาพ

เห็นว่าล่าสุดก็ก็เออก็ถือว่าโอเค เอาไปปิ้งขนมปังแทนแล้ว โอเคก็คือ เปลี่ยนวิธีการใช้ เออจากที่จะไดร์ผมเอาไปปิ้งขนมปังแทน ใช่ มันร้อนซะขนาดนั้นอะ ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวระเบิดมาอันตรายเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณผู้ชมจะซื้อของออนไลน์นั้นดูให้ดี

เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเสียตังค์ซื้อไปมันจะไม่คุ้ม

หลายคนบอกว่าเอ๊หาร้านอาหารดีวิวสวย

พาคุณผู้ชมนะคะไปดูร้านอาหารวิวดี
รสชาติอาหารก็อร้อยอร่อยนะคะ

อยู่ที่นนทบุรีนะคะชื่อว่ารจนาคาเฟ่

สบัดรอบกรุง
รจนาคาเฟ่ยินดีต้อนรับครับ
สวัสดีครับ ชื่อต้องนะครับ
เป็นเจ้าของร้านรจนาคาเฟ่นะครับ
รจนาคาเฟ่คือเป็นธีมของเรานะคะ

ที่ร้านเราจะเน้นอาหารไทยอีสานนะครับ
แล้วก็จะมีเป็นโซนคาเฟ่ขนมเค้กนะครับ
บรรยากาศก็จะบ้านๆไทยๆนะครับ

เราจะเป็นน้ำลาดสามรสนะครับ
ครึ่งตัวแล้วก็อีกครึ่งตัวจะเป็นปลากระพงฟู

การทอดเนี่ยน้ำมันเราจะเปลี่ยนประมาณ สามถึงสี่ ครั้งนะครับ

เพราะว่าถ้าน้ำมันดำแล้วทอดมาปลาจะไม่สวยครับ

กุ้งนะครับปลาหมึกหอยแล้วก็เนื้อปลาครับ

เราจะมีร้านประจำที่เขาทำเองนะครับ

กุ้งคั่วพริกเกลือนะครับจะเป็นกุ้งแม่น้ำ

คลุกกับเครื่องสมุนไพรเป็นกระเทียมหอมอย่างนี้ครับ

ถึงรสชาติแบบว่าเผ็ดร้อนนิดนึงครับ
แกงส้มแป๊ซะปลาช่อนทอดนะครับ

ลูกค้ามาเนี่ยส่วนมากจะสั่งแป๊ซะปลาช่อนครับ

ในน้ำแกงส้มนะครับเราจะใส่เนื้อปลา

แล้วก็สมุนไพรต่างครับปั่นไปด้วยในน้ำแกงส้มครับ

ข้าวผัดรจนานะครับมาต้องสั่งนะครับ
แล้วก็ปูม้าตำถาดเหลาทะเลนะครับ

เมนูหวานนะครับค้าจะสั่งคือบัวลอย

ครับของหวานที่ลูกค้ามาแล้วจะสั่งตลอดครับ
น้ำส่วนมากคือขึ้นชื่อเลยที่ลูกค้าสั่งประจำคือสามสหายโซดา
เป็นไซรัปผลไม้ครับผม
ความเชื่อของเรานะครับที่หลักๆเลยทางร้านจะบูชาองค์ปู่ท้าว

ฝันเห็นท่านมาไหว้อยู่ในบ่อครับ สององค์เป็นองค์สีขาวกับองค์สีดำแล้ว
บางทีก็จะมีเด็กที่ร้านนะครับทำทำงานอยู่ไงครับจะเห็นไหวในน้ำ
ความเชื่อของเราที่หลักเลยทางร้านจะบูชากองค์ปู่ทาเวสวัน
ก็พี่ไข่ครับเราจะนับถือมากทางร้านส่วนตัวก็เชื่อในเรื่อง

ครั้งนี้เป็นครั้ง

ดีได้ใจทีเดียวค่ะ ชอบก็เป็น

นี่ครับ เอาใจสาย
หมูกรอบแบบกรอบ

ติดตามเลยครับ

เลยอะครับ กรอบ

บ ครับสวัสดีครับผม

วงเวียนใหญ่นะครับ เริ่มต้น

ผมก็เริ่มมาจากผม

คนต้อนรับลูกค้าแล้วก็

ไหมทางพี่สาวก็

ก็เลยเข้าไปหาข้อมูลในชมรม

หมู ใช้ส่วนท้อง

ไม่น้อยเกินไปครับ ตอน

ทอดเขาก็ใช้ใบเตย

เอามาทำดูครับตั้ง

เรามีเทคนิคในการ

เราทอดถึงสามถึงสี่ครั้ง

คือทอดด้วยกระทะไฟร้อนเลย
เพื่ออุ่นให้ลูกค้ากินร้อน

ฟูนุ่ม มีซอส

ซีอิ๊วหวานน้ำจิ้มอีกแบบหนึ่ง
ก็คือน้ำจิ้มสามรส

พลิกมาขึ้นมาเรื่อยจนวัน

สิบเท่าแล้วครับ ตอน

ครับ ร้านเราขายขีดละเจ็ดสิบโลละ

เป็นขั้นต่ำหนึ่งขีดนะครับ

ครับ อย่าลืมมาชิมหมูกรอบของ

ตั้งใจดูตั้งใจฟังให้ดีนะครับ

มันบ่งบอกได้นะว่าคุณเป็นโรคอะไร

แต่ถ้าหากว่าใครสงสัยตัวเองแล้วก็เช็คอาการเหล่านี้ดูค่ะ
คุณผู้ชมค่ะสังเกตดูหน่อยนะ
ถ้าหากว่าเราเนี่ยนะอยู่ดีก็บวมขึ้นมา

มันเกิดจากอะไรและบวมแต่ละที่เนี่ยมันบ่งบอกโรคอะไรได้บ้าง

ใช่ค่ะถ้าหากว่ามันบวมผิดปกติป่องออกมาอย่างเห็นได้ชัดเนี่ย
คุณอาจจะเป็นโรคท้องมารก็ได้
เออบางทีมันไม่ใช่แค่กินอิ่มท้องพองธรรมดาท้องป่องทั่วไป
เป็นยังไงต้องสังเกตให้ดีนะคะ

ขาบวมเพียงข้างเดียวเนี่ยสันนิษฐานได้ว่าอาจจะมีอาการหลอดเลือดดำอุดตันที่ขาก็ได้

อันตรายเหมือนกันมีขั้นถึงกับตัดขาเลยนะ
อีกอาการหนึ่งโรคหนึ่งคือเท้าบวมนะคะ
เท้าบวมเท้าบวมเนี่ยอาจจะเป็นผลข้างเคียงของโรคไตค่ะ

ต้องบวมแบบบวมเป่งบวมผิดปกตินะลองดูค่ะ

อาจจะเป็นโรคเกี่ยวกับไทรอยด์คางทูมหรือซีสในลำคอค่ะ
ข้อห้าหน้าบวม ผมหรือเปล่าผมหน้าบวมหน้าใหญ่
เออนั่นแหละ คุณเนี่ยอาจจะเป็นโรคคางทูมเป็นไหม ไม่เป็นไม่ได้มีอาการอย่างนั้น
หรือแพ้ยารุนแรงก็เป็นได้ ผมแค่หน้าใหญ่เฉย
เออคุณรู้อาการก็ดีแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะให้ลองสังเกตตัวเองดูนะคะ
ถ้าหากว่ารู้สึกผิดปกติรีบหาคุณหมอเลยเพราะบางทีการบวมมันอาจจะเป็นสัญญาณเริ่มต้นของโรคบางอย่างที่อันตรายก็ได้
แต่คุณเนี่ยไม่ได้บวม คุมแค่บาน ไม่ได้บวม อ่าใช่หน้าบานอะไรเนี่ย
ช่วงปีใหม่เนี่ยพ่อบ้านใจกล้าหลายคนตาบวมนะ ไปกินเลี้ยงกับเพื่อนบอกว่ากลับไม่ดึกกลับไม่ดึก เออเหรอทำไมอะ
อันนั้นไม่ต้องไปหาอันนั้นไม่ต้องไปหาหมอค่ะ
โดนแม่บ้านป้าบเข้าลูกตาตาบวมใหญ่เลย
กลับบ้านตรงเวลาก็หายแล้วลูก ทีนี้พาคุณผู้ชมนะคะไปเที่ยวที่จังหวัดฉะเชิงเทรากันหน่อย
เขาบอกว่าไปฉะเชิงเศร้าต้องไปวัดหลวงพ่อโสธร ไปไหว้หลวงพ่อโสธร
แต่ใครจะรู้ว่าแถวแถววัดหลวงพ่อโสธรมีมุมมองใหม่ๆที่คุณผู้ชมอาจจะไม่เคยเห็นก็ได้
เดี๋ยวคุณจูด้งพาไปดูนะคะในช่วงสะบัดทั่วไทย
สบัดทั่วไทยวันนี้เราพามาที่อำเภอเมืองฉะเชิงเศร้าจังหวัดฉะเชิงเศร้า
จังหวัดที่ได้ชื่อว่าโดดเด่นในเรื่องวัดและมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สักการะมากมาย

ก็ต้องแวะเวียนมาคงหนีไม่พ้นวัดหลวงพ่อโสธร
ซึ่งเป็นวัดที่มีความสำคัญและอยู่คู่กับจังหวัดฉะเชิงเศร้ามาอย่างยาวนาน
สวัสดีครับอยู่กับผมจูด้งในสบัดทั่วไทยนั่นเองนะครับ
วันนี้ผมอยู่ที่วัดหลวงพ่อโสธรจังหวัดฉะเชิงเซานั่นเอง
เห็นแต่งตัวมาแบบนี้ไม่ได้มาไหว้พระแบบธรรมดาแน่นอน
จะพามาผจญภัยเฮ้ยแต่ว่าจะผจญภัยแบบไหนตามผมมาเลยครับ
และตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่แบงค์ชวนมาซับขับแล้ว สวัสดีคร

นี่ฮะการผจญภัยที่ผมจะพามาวันนี้นั่นก็คือการลงไปใน ซัพบอร์ด แบบนี้
แต่ว่าก่อนอื่นมันมีอุปกรณ์อะไรบ้างครับพี่แบงค์
อุปกรณ์ที่จะเล่นนะครับก็มีอยู่ สามอย่างก็คือหนึ่งไม้พายนะครับ อืม
แล้วก็ตัวบอร์ดและที่เห็นอยู่เป็นสายลิดไว้รัดข้อเท้า
มันเป็นสาย safety ระหว่างเวลาตกน้ำมันจะช่วยเราพยุง

อยากจะเรียนรู้วิธีแล้วเดี๋ยวให้พี่แบงค์ช่วยสอนหน่อยละกัน

มาครับพี่แบงค์จุดเริ่มต้นต้องเริ่มจากอะไรฮะ
นี่คือไม้พายที่เราจะใช้พายนะเราจะใช้ด้านโค้งเข้าไปกินน้ำนะครับ
แล้วเวลาเราลงปุ๊บเราก็จะอย่างนี้ ตัวไม้พายที่แปะที่บอร์ด ครับ
เวลาเราลุกขึ้นมาเราต้องลุก หยันขึ้นมาพร้อมกันเลย
แล้วแต่อย่างนี้แล้วก็เอาไม้พายปักไว้ก็นั่งพายก็อย่างนี้ครับ
เราก็จะจับไม้พายอย่างนี้พายข้างหนึ่งสลับ
นี่ครับหลังจากเรียนมาได้คร่าวๆแล้วเดี๋ยวเราลงน้ำจริงเลยดีกว่านะครับไป
จูด้งลงไปคุกเข่าเลยครับปึ๊บเลยเซตตัวเองใช่อ่านั่นแหละ

โอ้โห ยิ่งไปกลางๆยิ่งตื่นเต้นครับ
นี่ครั้งแรกเลยครับที่พายเรือข้ามแม่น้ำที่ใหญ่ขนาดนี้
เนี่ยครับ save ตัวเองเลย
กดกดลึกกว่านี้หน่อยตัวนี้มันจะได้กล้ามเนื้อข้อเท้าด้วยนะครับ

พี่แบงค์ครับเราเรียนรู้มาพอประมาณแล้วเดี๋ยวทีนี้พี่แบงค์จะพาผมไปเที่ยวไหนต่อครับ
เราต้องมานมัสการหรือมาดูโบสถ์มุมมองใหม่ทางน้ำ
พายซับเหมือนเรายืนหรือเราเดินในน้ำเลยอีก feel หนึ่ง
และนี่แหละครับวัดหลวงพ่อโสธรที่เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดฉะเชิงเศร้า
แต่วันนี้เราได้เห็นวัดนี้ในมุมมองใหม่จากแม่น้ำบางปะกง
ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ของการท่องเที่ยวเลยก็ว่า

เป้าหมายถัดไปของเรานั่นก็คือป่าชายเลนซึ่งบริเวณนี้จะมีคลองเล็ก
และเห็นได้ว่าป่าชายเลนนี้ยังคงมีความอุดมสมบูรณ์
บรรยากาศร่มรื่นเป็นการท่องเที่ยวที่ได้สัมผัสกับธรรมชาติจริงเลยล่ะครับ
พายมาได้สักพักแล้วครับพี่แบงค์ครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนแล้วฮะ
ตอนนี้เราเข้ามาที่คลองบ้านใหม่ครับ ตรงนี้จะมีป่าจากเยอะมาก
นี่ฮะที่เห็นก็คือลูกจากที่เขาจะไปตัดไปเชื่อมกัน
ส่วนใบที่มีเยอะๆนี่เขาก็จะเอาไปห่อขนมจากที่มีชื่อที่แปดริ้วครับที่เชิงเทรา
เราพายมาได้สักพักแล้วตอนนี้เราจะไปที่ไหนต่อครับพี่?
เราใกล้ถึงแล้วครับเราจะเข้าตลาดบ้านใหม่เป็นตลาดเก่าแก่ร้อยปีแล้วครับ

ก็มีของขายของสินค้าพื้นบ้านขนมแปลกๆ
แล้วจากตรงนี้ไปประมาณกี่กิโลครับพี่แบ
ที่เราออกมาชวนมาซับขับถึงบ้านใหม่ก็ประมาณหกกิโลครึ่งครับ
พายมาก็เริ่มล้าแล้วแหละแต่ว่ายังสู้ต่อครับ
เดี๋ยวเราไปตรงตลาดบ้านใหม่ต่อเลยดีกว่าไปครับ
เราเอาแล้วครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดบ้านใหม่นะครับ
บรรยากาศคึกคืนมากเลยข้างใน

อีกหนึ่งกิจกรรมของตลาดน้ำบ้านใหม่ที่นี่

เขาอนุรักษ์วัฒนธรรมแบบนี้ไว้สืบนานเลย
แต่ว่าตอนนี้ขอตัวไปม่วน

อ่าขอเกี้ยวลำเกี้ยวคุณแม่หน่อย
และนี่ก็คือตลาดบ้านใหม่ร้อยปี
เป็นตลาดที่มีมาตั้งแต่สมัยราชการที่ห้า

เห็นได้จากรูปทรงที่เป็นอาคารไม้โบราณแบบนี้
ในอดีตที่นี่เคยเป็นชุมชนริมน้ำ
ที่มีการค้าขายกันอย่างคึกคัก
เนื่องจากมีชาวจีนเข้ามาอาศัยอยู่เยอะ
อีกทั้งคนที่นี่ก็ยังมีการอนุรักษ์
สิ่งของเก่าเอาไว้มากมาย
ดูไปแล้วก็เหมือนกับได้ย้อนเวลากลับไป

พี่แบงค์ครับเราชมตลาดกันมาพักหนึ่งแล้ว

เดี๋ยวจุดต่อไปเราจะไปแวะแพรวัดแหลม

ถึงแล้วครับแพรวัดแหลมที่นี่
พี่แบงค์บอกว่าจะพามากินของอร่อย

บางเย็นครับน้ำแดงชานม

เดี๋ยวเรามาลองกินกันเลยดีกว่าครับ อืม
ยังไงครับ เข้าปาก

ได้มาเปิดมุมมองใหม่ในการท่องเที่ยว

สนุกมากวันนี้ได้ทั้งมาชมวัด

ได้กินของกินที่อร่อยและชื่นใจแบบนี้
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่แบงค์มากเลยนะครับ
แต่ว่าถ้าใครอยากจะมาเที่ยวแบบนี้

ติดตามดูที่ช่องเพจ เฟซบุ๊ก นะครับ

ไปยังสถานที่ที่ว่ากันว่าพญานาคเยอะมาก
สายพญานาคลองไปที่นี่ดูนะครับ
ที่นี่คือวังพญานาคที่วัดมณีวงศ
จังหวัดนครนายกครับ

จังหวัดนครนายกนั่นเองครับ

แต่ว่าข้างในจะอลังการขนาดไหน
ถ้าอยากรู้ตามผมมาเลยครับ
เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าวังพญานาคแล้ว
เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าข้างในพญานาคจะเยอะขนาดไหน

ตอนนี้ผมอยู่กับพี่ทรเจ้าหน้าที่ที่ดูแลวังพญานาคแห่งนี้

ข่าวว่าที่นี่เป็นถ้ำพญานาคจำลอง

จุดแรกที่เราเห็นอยู่นี่ที่ยืนอยู่นี่คือพระปรางเปิดโลกนะครับ

ด้านหน้าที่เห็นเป็นพระองค์ใหญ่ๆสูงเก้าเมตรนั่นคือพระบาบิยัน
จุดแรกยังอลังการขนาดนี้จุดต่อไปจะเป็นยังไง
เดี๋ยวให้พี่ธรนำไปเลยครับ
นี่ครับจุดนี้อลังการไม่แพ้กันครับ
สมเด็จพระนเรศวรและองค์พ่อลอห้านั่นเองครับ
ส่วนอีกสองท่านที่อยู่ด้านซ้ายและด้านขวาคือใครครับ
ด้านซ้ายและด้านขวาของท่านก็คือเจ้าพ่อขุนด่าน
แล้วก็เจ้าพ่อประหลัดจางนี่ก็คือเป็นทหารเอกที่อยู่คู่กันที่นี่

ที่เห็นก็จะมีลงตองมาก็คือจะเป็นเสด็จพ่อรอ
อันนี้ก็เป็นพระสุพรรณกัลยาเป็นพระพี่นางขององค์สมเด็จพระนเรศวร
คุณผู้ชมครับต่อไปเราจะได้เข้าไปชมความสวยงาม
เข้าไปกราบไหว้นะขอพรปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา

อันนี้ก็จะเป็นที่ประดิษฐานของปู่ศรีสุโธย่าศรีปฐุมมา
องค์นี้ก็คือเป็นปู่ศรีสุโธที่เป็นพญานาคสีทอง
แต่ว่าได้ข่าวว่าองค์พญานาคเนี่ยจะมีด้วยกันสี่ตระกูล

สีทองตระกูลสีดำสีเขียวแล้วก็สีรุ้ง

ชักอยากจะเห็นด้านในแล้วว่าจะสวยขนาดไหนไปกันเลยครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับเข้ามาข้างในอลังการมากๆ
แล้วพญานาคนี่หูเยอะมากนี่ประมาณกี่ตนนะครับ

ตน หนึ่งพันสี่ร้อย ตนครับเยอะมากโอ้ โห หนึ่งพันสี่ ร้อยตน ครับพี่
อันนี้ก็จะเป็นปู่ศรีสุโธและย่าศรีปทุมมาที่เป็นพระวรกายที่เป็นมนุษย์ หรือว่าเทพบุตรที่เราเรียก ครับ
กันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปู่ศรีสุโธนะครับ
พระธรรมกายที่เป็นเทพบุตรและเทพธิดาก็คือย่าศรีปทุม
ถ้าจะเป็นคู่เทพบุตรกับเทพธิดาอย่างเงี้ย
จะมีทั้งหมดในนี้ สิบสี่ คู่ สี่ ตระกูลครับ
อาทิเช่นถ้าเป็นตระกูลสีเขียวก็จะเป็นปู่ศรีสุโธและย่าศรีปทุมมา
ครับ อันนี้ก็ตระกูลเนื้อสีรุ้งนะครับ

ตระกูลคันตศรีนะครับและย่าสิริมายานะครับ
ตระกูลที่สามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตระกูลสีดำนะครับครับ
ก็จะเป็นองค์ดำแสงสิริจันทรา
แล้วก็ ตระกูลสุดท้ายนะครับตระกูลสีทองข้างหลังนี้ครับ
อันนี้ก็คือจะเป็นหน้าปกครอง
ท้าววิรุณปกโขเนี่ยอยู่ในสี่จตุรเทพจตุโลกบาลของเรานะครับ
นี่คือปกปักรักษาพญานาคทุกๆตระกูลที่อยู่ในนี้นะครับ
อันนี้จะเป็นพระประธานที่ปกปักรักษาธรรม
โอ้พี่ทอนครับโซนนี้ใหญ่อลังการมาก

ครับสมเด็จพระมหาจักรพรรดิชัยบาดาล
เดี๋ยวจากตรงนี้เสร็จไหว้พระเสร็จเราชมคลังสมบัติเลยดีกว่า

โห พระเจ้าคุณผู้ชมครับ
โอ้โหนี่ทองทั้งนั้นเลยฮะ

แล้วก็ที่เห็นคลังสมบัติมีมากมายอย่างเงี้ยปู่
ศรีสุโธท่านบอกไว้ว่าดูดิมีเยอะแยะมากมาย
เฝ้ามาตั้งกี่พันปีแต่ทำอะไรไม่ได้
คนเราถ้ามีแล้วทำบุญด้วยให้ทานด้วย

เก็บไม่ใช่เพราะฉะนั้นยิ่งให้ยิ่งได้
แล้ววันนี้ครับคุณผู้ชมผมต้องขอขอบคุณพี่ทอนนะครับ

ปีใหม่แบบนี้ไปเที่ยวกันสองที่เรียบร้อย

ไปบุกไปตะลุยชุมชนกันต่อเลยนะคะ
แต่ว่าการบุกการตะลุยชุมชนเนี่ยเราจะได้รู้ด้วยนะคะ
ว่าคนในชุมชนเขาทำอะไรประกอบอาชีพอะไร

เดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดใน

บางคนขึ้นเหนือร่องใต้นะไปทุกที่ทั่วไทยเลยนะ
คือปีนี้หยุดประมาณ สี่ถึงห้า วัน

ใช่ไหมล่ะ เราก็มาทำงานอย่างนี้นี่แหละ

เรียบเรียบเรียบหมายถึงว่า

กระทั่งเมื่อคืนไปประจำแล้วยิ่งช่วงปีใหม่

แสงสีตลอดริมทาง

ไปเที่ยวลักษณะวิถีชีวิตของชุมชน

ไปดูว่าวิถีชีวิตชุมชนนั้น

ชุมชนต้องแชร์

วันนี้พับกบเอ้พบกับดาวสุภาษรามหาคามินค่ะ
จะพาคุณผู้ชมมาบุกมาตะลุยชุมชนต่าง
วันนี้ลงพื้นที่ชุมชนบางเพลียง
พัฒนาจังหวัดสมุทรประการ

เขารู้จักเอาสิ่งที่ไม่มีค่า

เม็ดเงินสร้างรายได้ให้กับชุมชนค่ะ
ดิฉันมาเนี่ยก็ไม่ได้มีความรู้อะไรหรอกนะคะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องมาหาผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญที่นี่
พับกบไม่ใช่พี่กบเฉย

แจ๊คโรสมาแล้ว

หนูจะไปหาแล้วนะ ขึ้นเรือแล้วนะ
อุ้ยแต่ข้างหน้านั้นอะไรอะ
คุณผู้ชมเขียวเต็มไปหมดเลย
เรือกำลังจะเข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้นแหละค่ะ

จะรู้ตัวไหมว่าเจ้าไม่มีค่าเนี่ยมาขวางคลองอยู่แบบนี้

กว่าจะฝ่าผักตบมาได้

สวัสดีค่ะพี่ ไม่ใช่ สวัสดีค่ะพี่กบ ไม่ใช่ค่ะ สี่แล้วนะคะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่กบ สวัสดีค่ะ คืนนี้แปลว่าใช่เหรอคะ ไม่ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะใช่ค่ะ อะแต่ว่าวันนี้มาหาพี่กบเพราะว่าชาวชุมชนบางเพรียงพัฒนา รู้จักเอาสิ่งของที่ไม่มีค่า มาทำให้มีค่าแถมสร้างรายได้ให้กับชุมชนว่าแต่อะไรเหรอคะพี่กบ อะไรนะคะ ผักตบ ผักตบชวาค่ะ ผักตบชวาค่ะ
ชื่อเล่นชื่อสวะนะคะ

คือสิ่งของที่ไม่มีค่าจะมาทำให้มีค่าเหรอคะ?

ค่ะ ว้าว

จะเอาไปทำยังไงล่ะมันเขียวอยู่ในคลองแบบนี้ค่ะพี่
ขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะนำไปตัดผักตบชวานะคะ

เดี๋ยวเราจะให้พี่แหม่มนะคะ มือตัดของเรานะคะ
เป็นผู้ตัดผักตบชาวาที่ลอยอยู่ในคลองค่ะ

ก่อนจะออกไปตัดผักตบต้องมีอุปกรณ์ใช่ไหม
ใส่ถุงมืออุ้ยขาดเลย
หนูมีถุงมือแล้วอะอุปกรณ์อีกอย่าง

มีดเลยค่ะคุณผู้ชม

มันมีความอวบความเล็กอะไรยังไงไหมคะ?

ก็คือการเลือกให้ยาว
มาได้เวลาหนูแล้วค่ะพี่แหม่ม

ยาวนะอันนี้ ผักตบชวากอนึงเนี่ย
ทั้งหมดของเขานะคะสามารถใช้ได้ทุกชิ้นส่วน
ตั้งแต่รากเง่าลำต้นถึงใบ
โอ้โหเขามีประโยชน์ทั้งต้นเลยค่ะ

เอาไปล้างให้สะอาดค่ะตัดใบออก

เยอะเลยวันนี้

ได้เวลาล้างแล้ว

ทำไมเหลือคุณแม่คนนี้อยู่คนเดียว

สวัสดีค่ะ

ใช่ค่ะ หนูเห็นบางอันใน

อุ้ยแม่ หนูสะเตรียมมา

ล้างจนสะอาดเอี่ยมทุกอันแล้วเนี่ย
ขั้นตอนต่อไปทำอะไรคะ เอาไปตัก

ขั้นตอนต่อไปเราจะนำไปอบแห้งนะคะ
ค่ะอันนี้ถึงแล้วนะคะตู้อบของเราค่ะ
เดี๋ยวเราจะเอามาตากในตู้นี้ใช่ไหมคะ

อันนี้เมื่อเราใส่เสร็จแล้ว

เมื่อหนึ่งสัปดาห์ผ่านไป
เราจะ มาดูนะคะ ค่ะ สีเปลี่ยนแล้ว
สีเปลี่ยนค่ะ อันนี้แห้งแล้ว

นั้นน่ะเราก็สามารถใช้งานได้นะคะ
ไปก่อไฟย่างหมูกระทะ
โอเคค่ะ เราไปดูขั้นตอนต่อไป
อ้าว ป้าแมม

สวัสดีค่ะพี่จู

ขั้นตอนต่อไปเราจะมารีดนะคะ

ขั้นตอนของการรีดผักตบชาวาที่ตากแห้งแล้วใช่นี่มันอบอ้วน

นี่คือเครื่องรีดค่ะเข้าเครื่องรีดเอ๊ะ แต่ที่บ้าน
หนูที่มันทำให้เสื้อผ้ารีดเรียบเรียบมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะ
ค่ะนี่เป็นแบบรีดผักตบชวา ต้องเป็นแบบนี้ เอามันไม่เหมือน
เตารีดเนาะ เอาไม่เหมือนเนาะ โอเคโอเคนะ มันไม่เหมือนเตารีดนะเอามือออกด้วยนะคะเอามือออกด้วยนะคะ เนาะ ใช่

เป็นเส้นบางแบบนี้แล้วคือพร้อม

เอาไปจักสานค่ะ ใช่ค่ะค่ะ

ว้าวว้าวว้าว คุณผู้ชมมันว้าวมากเลยค่ะ
ว้าวจนแม่เขาตกใจเลยนะคะ

นี่เหรอที่ทำให้เกิดสร้างรายได้ขึ้นมาเนี่ย

นี่คือขั้นตอนของการขึ้นรูปใช่ไหมคะพี่กบ

ตะกร้าที่จะทำออกมาเสร็จแล้วจะเป็นลักษณะนี้นะคะ
เป็นแบบนี้ น่ารักดุกดิกนะ

เราจะนำเส้นผักตบชาวานะคะ
นำมาขึ้นลูกกำหนดด้านซ้ายด้านขวานะคะ

เราพยายามเลือกเส้นที่มีลักษณะใกล้เคียงกัน
จะทำให้เราผลิตชิ้นงานออกมาที่สวยงาม

เราก็จะนำเส้นมาขัดข้ามหนึ่งยกหนึ่งข้ามหนึ่งยกหนึ่ง
หลังจากนั้นเราก็เอาเข็มหมุดเนี่ยปักไว้
ขัดไปขัดมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะนำเส้นมาล้อม
ขึ้นหนึ่งลงหนึ่งล้อมไปทั้งหมดแบบนี้ใช่ไหมคะ?

ถ้าในกรณีที่เส้นมันแข็งนะคะ

ทำให้เราบังคับบังคับเส้นให้ชิดกัน

ขั้นตอนต่อไปนะคะเป็นการชุบกาวนะคะ
สำหรับขั้นตอนในการชุบกาวลาเทคนะคะ
ไม่ยากเลยนะคะง่ายนิดเดียว

เราก็นำกาวมาผสมน้ำ
ผสมให้เข้ากันนะคะระหว่างกาวลาเท็กซ์กับน้ำ
เราไม่ควรผสมให้ใสเกินไปนะคะ
ก็จะทำให้ปริมาณของเนื้อกาวลาเทคเนี่ยน้อย

หลังจากนั้นเราก็นำกระเป๋าจุ่มไปแบบนี้เลยนะคะ

มันก็จะออกมาใสนะคะ
เราจะชุบทั้งด้านในและด้านนอกเลย
หลังจากนั้นเราต้องนำไปตากแดด

ตากหนึ่งแดดเหมือนหมูแดดเดียว
ใช่ไหม

กระเป๋าจากผักตบชวาที่ชุบกาวเรียบร้อยตากเลยค่ะ
เป็นยังไงคะคุณผู้ชม
ได้กระเป๋าสวยแบบนี้มันถูกใจจริงเลยค่ะ
แล้วก็เต็มอิ่มมากๆกับการที่ได้มาเรียนรู้วิธีการทำกระเป๋าน่ารักน่ารัก
จากผักตบชวาที่ไร้ค่าอยู่ในคลอง
ในพื้นที่บางเปรียงพัฒนาจังหวัดสมุทรปราการ

สนุกสนานนะคะ

แต่คุณผู้ชมค่ะอยากจะให้ดูอีกหนึ่งช่วง

โดยเฉพาะสาวโสดเนี่ยไปงานแต่งงานยังไงให้ได้ดอกไม้
อยากให้รอดูเทคนิคเคล็ดลับต่างนะคะ
แต่จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อแบบ
ในคู่กัดสะบัดข่าว

เอาจริงปีที่ผ่านมาพาไปหลายงานแต่งมากนะ

กับคุณด้วยนะคะ

เพื่อที่จะคว้าช่อดอกไม้ให้ได้
หวังจะเป็นเจ้าสาวรายต่อไป
ซิว่าวิธีการนี้จะได้ช่อดอกไม้หรือเปล่าครับ
เฮ้ย เอากันแบบนี้แล้วเหรอยุคนี้สมัยนี้

นั่นดิยก

พร้อมแล้วล่ะผมว่าเธอพร้อมแล้วล่ะ
ที่จะเป็นเจ้าสาวรายต่อไป
เดี๋ยวคนที่พร้อมนี่คือคนที่ยกหรือคนที่ได้

เป็นการแบ่งการทำงานที่ค่อนข้างยุติธรรมเนอะ

ต้องต่อตัวกันนี่คิดหนักหน่อยเออ
เป็นมิตรภาพความรักของเพื่อนฝูง

ด้วยครับแต่ถ้าใครจะเปิดตัวแฟนแล้วก็คุณต้องเช็คให้ดีนะคะ

อย่างนั้นจะเจอช็อต feel แบบนี้ แฟนอะไร
ค่ะอีชะนีสภาพให้เปลี่ยนชุดด้วยค่ะเนาะสภาพค่ะ ว้าว เรียกแม่สิเรียกแม่สิ อ่า อ่าคุณแม่ โอ้ โอ๊ย เนี่ยเห็นหนวดเข้มๆมาทรงหล่อๆ
ไม่ใช่แล้ว โอ้ยตอนแรกคิดเลยนะโอ้ใช่โอ้โหแฟนหล่อด้วยมีหนวดอุ้ยสไตล์แบดบอย
แฟนอะไรยะจบที่คำนี้เลยค่ะ
ต้องเปลี่ยนสรรพนามด่วนเรียกแม่เดี๋ยวนี้ เดินสับสับเลยค่ะแม่ขา
แต่ยอมใจเอลเอสมาก
โอ้โหตัวบางร่างน้อยอะจริง
โอ้โหสุดไปเลยสุดท้ายเปิดตัวแฟนด้วยวิเดียวนะคะที่เหลือเป็นแม่แล้วกันเป็นคุณแม่นะคะ
อยากไปดูไหมคุณแม่จะสับอะไรอีกตามต่อได้เลยจ้า
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของคนที่ไม่รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองจะหาน่ะมันอยู่ตรงไหนทั้งที่มันอยู่ใกล้มาก
ผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าแก้วฉันอยู่ไหนแก้วฉันอยู่ไหนแก้วฉันอยู่ไหนทุกคนรู้หมดยกเว้นเธอเองเพราะอะไรไปดูค่ะ
แก้ว แก้วอะไร

ที่กินอะนะ สีอะไร เมื่อกี้สีขาว

อันสีขาวที่มันติดสติ๊กเกอร์ติดสติ๊กเกอร์เอาก็อยู่ในมือนั่นไงแล้ว
เออแต่ว่าไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองถือหนีบเอาไว้อยู่
คือทุกคนรู้หมดรอบวงรู้หมดยกเว้นเธอ
และคนที่ถ่ายคลิปนี้ก็คือผัวค่ะ

อ่าก็คือว่าเอ๊ะจะขนาดนั้นเลยเหรอเมียฉัน

ต้องเอามือถือขึ้นมาถ่ายไว้เป็นหลักฐานสักหน่อย
ใช่ไหมคะโอ้ยตายแล้วขนาดแก้วยังลืม
แล้ว วันดีคืนดีไม่ลืมผัวเหรอ
ลืมอะไรก็ได้นะอย่าลืมสามี
คลิปนี้นะคะเขาบอกว่ามันกลายเป็นตำนานเลยนะ
ตำนานนี้มีชื่อว่ามนุษย์เมียผมแก้วหายไปไหน ครับ

ใครที่อยากดูคลิปนี้หรือว่าไปติดตามนะคะ
เรื่องลืมนี่มีเยอะคุณชนะก็ลืมตลอดอะ
ลืมเลี่ยนรหัสทิ้งคว่างใครเอาไว้ก็ไม่รู้
เออลืมใจไว้ที่ไหนไหมคะ
แหมทำไปได้
มันคุ้นเนอะ เหมือนได้ยินที่ไหนเลย
คิดอะไรไม่ออกก็พูดได้แค่นี้แหละ

เป็นตำนานของพนักงานส่งพัสดุ
สุดยอดตำนานนักไล่ล่าครับ
คือ มันทำไมอะ
มันเป็นอะไรนักหนากับพนักงานส่งพัสดุ
กับ เออ สุนัข สุนัขเจ้าถิ่น
มักจะไล่ล่าไล่เห่าพนักงานส่งพัสดุอยู่เรื่อยเลย

ไม่ว่าจะเป็นสีอะไรแล้วฉันวิ่งไว้ก่อนแหละ
ไม่ใช่ว่าเพิ่งเคยเจอครั้งแรก

คุ้นหน้าคุ้นตาแท้ก็ต้องมาบิดมอเตอร์ไซค์หนีทุกรอบ

ตัวนี้น่าจะเป็นขาโจขาประจำ
เออดู ประมาณว่าเฮ้ยมาแล้วพวกเรา ไปเลย

ตัวนี้เริ่มวิ่งไอ้ตัวอื่นมาเพียบ

โอ้โหเอาจริงนะชีวิตพนักงานส่งพัสดุ
ก็ต้องเจอกับสิ่งนี้เป็นประจำ
ให้ดูกันไม่รู้เหมือนกันจะช่วยพี่เขายังไง
แต่ก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับ

มีคำถามค่ะว่าน้องถือถังแดงไปทำไมคะ
ไม่ได้ถือมันคาบ
ส่วนช่วงปีใหม่แบบนี้หลายคนก็เตรียมไปปาร์ตี้
แล้วก็ต้องแต่งตัวตามธีมใช่ไหม
เพื่อนบางคนบอกไม่ต้องแต่งเยอะนะวิ
เบาแต่งธรรมดางานเล็กนะวิ
เชื่อได้เหรอ เชื่อได้หรือเปล่าไปดูค่ะ

ไอ้ประโยคที่ว่างานไม่ใหญ่แน่นะ
บอกเลยว่างานเล็กที่ไหนล่ะ
แต่ละคนจัดเต็ม นี่มาจากต่างดาวเลยนะ
เป็นเอเลียนนะอุ้มของขวัญมาจับฉลาก
โมนาลิซ่าน่าจะมีอายุหลายพันล้านปี

ดิฉันดูแล้วไม่ได้นึกถึงโมนาลิซ่า
เอ้าทำไมอะพี่ดาวคุณเหมือนอะไรคะ นึกเหมือน
ทานโทษนะคะเหมือนภาพงานอะไรสักอย่าง
อ๋อที่เขามีกรอบรูป ที่เขามีกรอบรูป
หรืออาจจะเป็นอย่างนั้นแล้วแต่จินตนาการไปแล้วกัน
อยากรู้เหมือนกันธีมของงานนี้คืออะไร
เนอะเผื่อเราเอาไปใช้บ้าง

แต่งเบา แน่แน่เอออยากจะไปดูต่อแม้ว่าสุดท้าย ไม่ใหญ่แน่นะชี้
โอ้โหเดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการเผลอแป๊บเดียวนะสองสาวนะ
ค่ะหมดเวลาซะแล้วอ่าการเดินทางสำหรับปีใหม่นี้นะคะ
ขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดีภาพและกลับมาทำงานแบบฟิตเต็มที่
เพราะคุณเก็บพลังมาเต็มที่เช่นเดียวกันจากปีใหม่นะคะ
ปิดท้ายวันนี้ค่ะกับภาพน่ารักของเจ้าน้องแมว
แหมแมวหรืออะไรเนี่ยฉลาดเปิดประตูได้เองจ้า
โอ้โหรอดูนะคะ ครับวันนี้หมดเวลาของเราทั้งสามคนแล้วนะครับ
วยพรให้คุณผู้ชมมีความสุขมากรับปีใหม่นะครับต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ

ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว
กัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์